คุณผู้ชมดูเวลาก็ใกล้แปดโมงตรงแล้วนะคะ
นอกจากเดี๋ยวเราจะเคารพทงชาติ

ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งแปดโมงเนี่ยเดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะเปิดให้ญาติ
ซึ่งเป็นญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่โคราช
ได้มารับศพห้าศพที่เหลือ
ในห้าศพเป็นศพของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
พาไปดูบรรยากาศสดได้จากโรงพยาบาล
จากคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เชิญค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งช่วงเวลา แปดนาฬิกาที่จะถึงนี้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็จะเปิดบริการให้ญาติเดินทางมารับศพห้าศพที่เหลือ
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็จะเป็นศพของผู้ต้องหาด้วยค่ะ
ซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะที่ฉันได้เฝ้ารอสถานการณ์
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีญาติของผู้ต้องหาเดินทางมาแต่อย่างใดค่ะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศของโรงพยาบาลมหาราชนิติเวชนะคะ
จังหวัดนครราชศรีมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ยังไม่มีญาติเดินทางมาติดต่อขอรับศพแต่อย่างใดนะคะ
มีเพียงเจ้าหน้าที่ค่ะที่เดินทางมาจัดเตรียมสถานที่
เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันทำการปกติ
ซึ่งต้องเปิดให้บริการประชาชนที่เดินทางมารับศพตามปกติด้วย
เจ้าหน้าที่นะคะได้สรุปยอดศพจากเหตุกราดยิงที่มี

เมื่อวานนี้มียี่สิบห้าศพด้วยกันค่ะ
เหลือเพียงอีกห้าศพที่ต้องเดินทางมารับในวันนี้
ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะเป็นศพของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุ สามสิบสอง ปี ทหารหน่วยกองพันสรรพวุธกระสุนที่ ยี่สิบสอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ก่อเหตุกราดยิง
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า คนบาดเจ็บ ห้าสิบแปด คน

เจ้าหน้าที่ทหารนะคะจะพาญาติเดินทางมารับศพในช่วงเช้านี้
แต่ตอนถึงแต่ถึงขณะนี้นะคะยังไร้วี่แววญาติที่เดินทางมารับศพของผู้ต้องหา
ส่วนสี่ศพที่เหลือนะคะคาดว่าจะมารับในวันนี้ทั้งหมดเหมือนกันค่ะได้แก่
ศพของพ่อแม่ลูกค่ะนายสุริยะลิ้มรัตามรอายุสี่สิบสี่ปี
เด็กชายปรมะลิมละตามอนอายุหนึ่งปี
นางสาวอภิษนาภาขันผักแว่นอายุสี่สิบห้าปี
และนายสมเกียจวิชุปัญญาพาณิชย์อายุ ห้าสิบสี่ ปี
ที่ถูกไฟคลอกในรถยนต์ภายในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันค่ะ ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ
ก็ได้เฝ้ารอว่าจะมีทหารเดินทางมาแล้วก็พาญาติของผู้ต้องหา
มารับศพของผู้ต้องหากลับไปหรือไม่ค่ะซึ่งจนถึงขณะนี้แล้วก็ยังไร้วี่แวว
ทั้งญาติแล้วก็ทั้งทหารนะคะที่จะเดินทางมาติดต่อขอรับศพไป
ซึ่งถ้าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวดิฉันจะรายงานเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ขอบคุณทีมงานด้วยนะคะก็ยังคงปักหลักอยู่ที่
โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมามีความคืบหน้านะคะ ค่ะ